การเดินทางไปทีมบอลหญิงนะครับเพื่อแข่งขันบอลโลกรอบสุดท้าย
ออกเดินทางไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มีการเรียกตัวมาเสริม
ซึ่งคนที่ได้มาเสริมในชุดนี้นะครับบอกว่าดีใจไม่สุด
เพราะว่าเสียดายโอกาสแพ้รุ่นพี่ที่ติดก่อนหน้านี้ครับ
คนแรกของทีมบอลหญิงชุดลุยบอลโลกที่ฝรั่งเศส
ก็ถูกเรียกมาแทนนิพาวันปัญโยสุขมิดฟิลด์ในวัย ยี่สิบสี่ ปี
ที่บาดเจ็บเอ็นเข่าฉีกจากเกมอุ่นเครื่องกับทีมอาคาเดมี่ของไทยเบฟ
เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาถึงแม้ว่าจะกลับมามีลุ้นติด ยี่สิบสาม คนสุดท้าย
เพื่อลงเล่นบอลโลกครั้งแรกในชีวิตของเธอ
แต่น้องมิ้นก็บอกนะครับว่าเธอดีใจไม่สุดเพราะว่า
เสียใจแล้วก็เข้าใจความรู้สึกของรุ่นพี่ที่อยู่ด้วยกันมานาน
เตะที่เจ็บหายกลับมาเล่นด้วยกันโดยเร็วครับ
คิดถึงคนข้างหลัง คิดถึงพี่แมวอะค่ะ หนูก็ไม่ได้ดีใจขนาดที่แบบดีใจ มากๆ แต่เขาก็บอกหนูว่า มันก็ต้องเดินหน้าต่อไป
หนูอยากทำให้ให้ดีเหมือนที่เขาทำไว้ และหนูจะพยายามทำให้ดีที่สุด เท่าที่หนูจะทำได้
แล้วหวังว่าเขาจะกลับมาอยู่ด้วยกันเร็ว
อีกหนึ่งคนครับพี่สมัยสอนสายดาวเตะสารพัดประโยชน์ในวัย สามสิบ ปีเราคุ้นชื่อเธอมานานนะครับในนามทีมชาติของบอลหญิง
เล่นทั้งกองหลังกองกลางกองหน้าเธอเล่นมาหมดแล้วนะครับก็บอกว่าครั้งนี้ตั้งตารอคอยมากกับบอลโลกครั้งแรก

เจ็บที่เอ็นไขว้หน้าหัวเข่าซ้าย
แล้วก็ไม่ได้ติดทีมไปเล่นที่แคนาดา
ชีวิตนะครับตอนนี้ก็ถือว่า
ผ่าตัดมาสามครั้งแล้วสำหรับหัวเข่านะครับ

เพื่อลบฝันร้ายในอดีตครับ
เป็นกำไรชีวิตที่ยิ่งใหญ่เป็นประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่
เพราะว่าครั้งแรกที่เราไปที่พวกเพื่อนไปเล่นที่แคนาดา
มีความรู้สึกว่าแบบเราบาดเจ็บแล้วเราก็เสียใจเรา

ค่ะแล้วก็พอเรารักษาตัวเองหาย
กลับมาครั้งนี้เราก็ตั้งใจไม่แพ้ครั้งนั้นเหมือนกันนะคะ
เป้าหมายทีมก็คือเราต้องการสี่แต้มค่ะ
อย่างอย่างมากเลยค่ะต้องการสี่แต้ม
แต่ยังไงเราก็เหมือนเราจะทำให้มันดีกว่าในครั้งที่แล้ว
คือเราต้องการผ่านไปเล่นรอบสองให้ได้ค่ะ

ก็บอกนะครับว่าพ่อของเธอดีใจมากนะครับ
เพราะว่าเธอมีชื่อติดใน ยี่สิบห้า คนของทีมไทย
ที่จะเก็บตัวแล้วก็ไปอุ่นเครื่องที่ฝรั่งเศสกับเบลเยี่ยม

แล้วก็ผลักดันให้รับใช้ทีมชาติไทย
ก่อนจะลงอุ่นเครื่องกับทีมชาติฝรั่งเศสยี่สิบห้าพฤษภาคม
เพื่ออุ่นเครื่องกับทีมชาติเบลเยี่ยม๑มิถุนายน

เพื่อเตรียมแข่งขันเกมแรกเจอกับสหรัฐอเมริกา
ในวันที่สิบเอ็ดมิถุนายนครับ